อาหารที่เป็นเมนูกระทะร้อน ค่ะ
ร้านดังย่านเยาวราช
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง โอ้โห
กำลังหิวพอดีเลยอะ หิว หิวไหม
หลายคนนะเห็นแล้วเนี่ยไม่ได้อุทานหิวอย่างเดียวอุทานว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับร้านนี้ชื่อว่า

มัยอยู่ซอยแปลงนามถนนเยาวราชครับ
ตามไปกินกันได้ต้องขอขอบคุณภาพนี้ก่อนนะครับ
เมนูอะไรบ้างนี่หอยนังรมทอดอะ สุกี้แห้งอะ หอยนังรมทอด โอ้โห
แล้วหลายอย่างนะครับส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นเมนูกระทะร้อนทั้งนั้น
ถ้าเป็นซุกี้แห้งกระทะร้อนความเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มสุดแซ่บ
ตัวใหญ่เน้นมาพร้อมกับหมึกกรอบแล้วก็ปลาหมึกสด
หรือถ้าเป็นซุกี้แห้งแบบหมูหมักก็อร่อยไม่ แพ้กัน ว้าว
แล้วเขามีเส้นหมี่ผัดกระเฉดทะเลยักษ์เส้นผัดเนี่ยมาแบบหอมเลย
ใครชอบไปทานก็ได้ผมย้ำสถานที่แล้วก็ชื่อร้าน
ครัวพรมัยถนนแปลงนามถนนเยาวราช
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาจนถึงตีสองเลยนะ
เขาหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับจริงก็มีอยู่หลายสาขา
ลองเช็คชื่อร้านดูแล้วก็ไปใช้บริการกับสาขาใกล้บ้านคุณครับ
เคยไปวันนี้จะไปเลย วันนี้จะไป ไปไหม
เดี๋ยวดูดูพลขับก่อนว่าขับไปให้ได้ไหม อื ม อุ้ย เห็นแล้ว ใครก็หิว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
แชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ